ค่ะ อันนี้เกิดขึ้นตรงปากทางวัดเอ่อเข้าวัดภาษีที่เอกมัยคุณผู้ชมคะ
กลุ่มนักเรียนมต้นเนี่ยกำลังล้างมือเพื่อที่จะไปที่ร้านอาหารนะคะ
แต่ว่ามีอีกกลุ่มนึงค่ะเข้ามาพร้อมกับอาวุธครบมือเลยค่ะ
เกิดเรื่องขึ้นผู้คนตรงนั้นก็แตกกระเจิงกันคนละทิศคนละทางค่ะ
เนี่ยค่ะกลางเมืองนะคุณผู้ชมซอยเอกมัยยี่สิบสาม
ปากทางเลยเนี่ยค่ะแล้วคุณผู้ชมจะเห็นคนก็พลุกพลาดไปมา
เพราะว่าช่วงเวลานี้มันมีทั้งนักเรียนมีทั้งคนทำงานที่เลิกงาน
แล้วกำลังเดินทางอะครับเพราะฉะนั้นคนอื่นอื่นเนี่ย
ก็วิ่งหนีต้องเอาตัวรอดไม่งั้นเดี๋ยวโดนลูกหลงค่ะ
เขาบอกกลุ่มหนึ่งที่กำลังล้างมืออยู่เนี่ยนะคะตรงทางเข้าร้านอาหาร
น่าจะเป็นนักเรียนชั้นมปลายนะคะก็สวมชุดนักเรียนกันอยู่

ตอนที่เกิดเหตุมันมีทั้งเสียงดัง

มีอะไรอยู่ในมือของคนกลุ่มนี้บ้างค่ะ

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มมา

มีกลุ่มวัยรุ่นตะโกนโวยวาย
แล้วก็คว่างอาวุธเข้ามาตรงคนกลุ่มนี้

ที่จะมาแล้วคือเสียงมันดังจนน้องผู้หญิงเนี่ยเริ่มจะต้องอุดหูนะคะ
แล้วก็ทั้งหมดก็หนีเข้าไปในซอกข้างห้องน้ำซึ่งตรงนี้ทะลุไปในร้านอาหารได้
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วก็กรูกระโดดข้ามรั้วเข้ามานะคะ
คือตอนนี้เด็กมต้นก็วิ่งหนีไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมไปด้านหลัง
แล้วก็หายไปนะคะคนที่เห็นเหตุการณ์คือคุณลุงท่านนี้ค่ะ
ภัยทูลบอกเขากำลังซ่อมรถยนต์อยู่ข้างถนนก็ได้ยินกลุ่มเด็กวัยรุ่นตะโกนเสียงดังโวยวาย
แล้ววิ่งเข้ามาหาเรื่องกันนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นเด็กแถวไหนเหมือนกัน
แต่หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะทางกลุ่มเด็กมต้นเมื่อสักครู่นี้
ประสานขอคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
จะเอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจ แล้ววันนี้ก็มีตำรวจลงพื้นที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เพื่อตามหาอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาหาเรื่องค่ะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะครับแม่พ่อบอกว่าไม่ทนแล้ว
แจ้งจับลูกแท้โอ้โหทำไมทำอย่างนั้นล่ะพ่อ
พ่อบอกจะทนได้ยังไงลูกมันพาพวกมารุมกระทืบอะ
นะครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับพ่อบอกว่า
ลูกเพิ่งออกจากคุกได้เดือนเดียวทำแบบนี้พ่อไม่ทน
คุณผู้ชมลองฟังดูครับนายบุญลืมมาโตอายุเจ็ดสิบสองปี
ชาวบ้านหมู่แปดตะบนนครเจดีอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนฮะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพป่าซางจังหวัดลำพูน
แจ้งความเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบสามธันวาคมบอกนายวิโรธมาโตอายุสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดแล้วนะ เป็นลูกชายแท้ๆพาพวกมาที่บ้าน สี่ห้า คน
รุมทำร้ายพ่อนะครับเนื่องจากไม่พอใจพ่อที่ทะเลาะกับแม่
พอตกดึกพาพวกมาบ้านมารุมทำร้ายครับโอ้โหได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างพ่อ
ขมับขวาซี่โครงลำตัวแล้วก็บอบช้ำตามตัว
คุณผู้ชมดูภาพประกอบไปได้ นายบุญลือบอกว่าจะเอาเรื่องลูกแล้ว
เอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยเพราะว่าทำร้ายพ่อแท้ไม่เคารพ
ไม่สำนึกบุญคุณ ลูกผมเนี่ยนะเคยติดคุกคดียาเสพติด
โทษมาได้แค่เดือนเดียวแล้วกลับไปเล่นยาอีกนะฮะ
ระหว่างติดคุกเจ็ดแปดปีพ่อบอกพ่อเอาเงินชะลาภาพที่รัฐบาลให้
นะฮะมารวมกันนะครับคือเป็นเงินชะลาภาพของแม่
รวมกันเดือนละพันบาทพันบาทส่งให้ใช้จ่ายตลอดไม่เคยขาดนะครับพอออกมาจากคุกได้นะ
พ่อทะเลาะกับแม่มีปากเสียงกันก็ลิ้นกับฟันนะผัวกับเมียโอ้ทำไมต้องทำพ่อขนาดนี้
แต่ลุงไม่รู้ตัวเนอะไม่รู้ตัวตอนที่เขาทำร้ายเนอะตอนที่อาจจะสลบไปก็ได้เนอะ
คนไหนผมไม่รู้ว่าคนไหนทำแค่นั้นแต่ผมสงสัยว่าคนอื่นนี่
คงบอกกล้าทำก็มันมันมันพอมันเป็นลูกมันเป็นลูกนี่ถ้าจะมันน่ะ
ท่านผู้กำกับการสพป่าซางนะครับ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะ

ตามพวกด้วยพวกที่ลูกพามาเนี่ยมีอาวุธหรือเปล่า
เดี๋ยวตรวจสอบอย่างรอบครอบก่อนเนื่องจากบุคคลกลุ่มนี้
โอ้โหมีประวัติค้ายาเสพติดด้วยคุณผู้ชมจึงต้องระมัดระวัง
ยืนยันจะดำเนินคดีอย่างน้อยก็ต้องโดนแล้วข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีครับ